ต่อไป เชิญท่านสงครามครับ
ท่านประธานที่เคารพ ผมในสงครามกิจเลิศไพโรจน์
หัวหน้าพรรคเพื่อชาติ สืบเรื่องจากการอภิปรายครั้งที่
แล้วนะครับ จนถึงครั้งนี้ผมก็ขอยืนยันว่า พลเอกประยุทธ์
จันโอชาไม่เหมาะที่จะเป็นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ครับ ไม่ว่า จะเป็นครั้งนี้ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จะเป็นครั้งนี้ครั้งหน้าและครั้งต่อๆไป เพราะ ก่อนกระบวน
การจะเข้าสู่อำนาจนั้น ท่านก็ได้มีการวางแผน ครับ
ที่หนึ่งครับ ท่านสมคบกับฝ่ายการเมืองที่เสียผล
ประโยชน์ สอง ท่านสมคบกับนักธุรกิจ ที่ผูกขาดตัดตอน
จากการสัมปทาน และเอารัดเอาเปรียบ พี่น้องประชาชน ด้วย
การ ขอเข้ากล่อง ขอเบี้ยเลี้ยง ที่เป็นค่าใช้จ่ายใน
กันยึดอำนาจ สาม ท่านสมคบกับพวกสื่อที่อิงอำนาจ
ฝ่ายตุลาการบางคน ท่านอาจจะเถียงว่าไม่มีไม่มีแต่ท่าน
รู้ไหมว่าการประชุมลับของท่านทุกครั้ง
ก็จะมีคนเหล่านี้แหละครับ เอามาเล่าสู่กันฟัง
แล้วคนเหล่านี้ก็บอกว่าที่เขามาเล่าสู่กันฟังนั้น
ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกครับแต่เป็นเพราะว่า
บางคนก็ได้สมประโยชน์บางคนก็ไม่สมประโยชน์
เขาจึงเอาเรื่องเหล่านี้มาเล่าให้ฟังกัน
การตรวจสอบ ไม่ยากนะครับ
ว่าคนที่เกี่ยวข้องอยู่ล้อมรอบตัวท่านเนี่ย
แต่ก่อนมีตำแหน่งอะไร พอยึดอำนาจเสร็จ

มีเยอะแยะไปหมดเลยครับซึ่งผมจะไม่เอ่ยณที่นี้นะครับ

การสร้างเงื่อนไขความขัดแย้งขึ้น

จนเกิดความวุ่นวายสร้างความเกลียดชังในหมู่พี่น้องประชาชน
เพียงแต่ขอให้ได้กดดันรัฐบาลให้ลาออกนะครับ

ผู้นำเหล่านั้นหลายคนในที่นี้
อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของรัฐบาลที่ผ่านมา
แต่ท่านเหล่านั้นก็ออกทีวีแล้วก็กดดันรัฐบาลให้รัฐบาลลาออก
ท่านท้าทายอำนาจของรัฐในสมัยนั้น

ท่านก็แก้ไขระเบียบหลักเกณฑ์ต่าง
เพื่อให้ผบ.เหล่าทัพมีเสียงข้างมาก
ท่านก็จะไม่ให้ฝ่ายการเมือง เข้าไปยุ่ง
โดยอ้างว่าไม่ให้นักการเมืองเข้ามายุ่ง
ที่แท้แล้วนะครับจริงแล้ว
ท่านกำลังสถาปนาอำนาจของพวกท่านเอง
ให้เข้มแข็งขึ้นเพื่อให้ลูกน้องไม่แตกแถว
หลังจากที่ท่านนั้นท่านก็ได้พากองทัพ
เข้ามากดดันทางการเมืองเพื่อผลประโยชน์ของท่านเอง
ท่านจำวันหลอกลวงแห่งชาติได้ไหมครับ
วันหลอกลวงแห่งชาติวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
ท่านนัดให้ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
รวมทั้งบุคคลสำคัญไปพูดคุยกันไปเจรจากัน
เพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้ง
ท่านรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้
เพราะว่ามันหมักหมมและสะสมกันมายาวนาน
มันเป็นปัญหาทางโครงสร้างที่ถักไว้
ท่านคิดว่าจะพูดคุยแค่ครึ่งชั่วโมง

แต่เพราะท่านหลอกให้คนเหล่านี้ไปติดกับดัก
ท่านเตรียมกำลังทหารเตรียมค่ายทหาร
เพราะท่านจะมาจับตัวคนเหล่านี้
แล้วท่านก็จะยึดอำนาจ
ท่านบอกว่าท่านไม่ได้เตรียมอะไร ตัวไว้เลย

แล้วทำไมท่านรู้แม้กระทั่งรองเท้าของพวกผมนะครับเบอร์อะไร
และใครจะอยู่ค่ายไหน
ท่านเตรียมทหารเตรียมรถขนส่ง
เพื่อจับตัวคนเหล่านี้ไปแล้วก็ยึดอำนาจ
นี่แหละครับที่เขาเรียกว่า
ท่านสร้างระบบเสนาภิวัฒน์ ท่านกำลังสร้างระบบเสนาภิวัฒน์ขึ้นในประเทศของเรา
ท่านกำลังสร้างระบบนะครับ หลังจากนั้นแล้วท่านก็จะเห็นว่า
สถานีตำรวจทุกสถานี นะครับ ที่เขาปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า
จะมีรถจี๊ปทหารคอยไปกำกับควบคุม โดยเฉพาะสถานีตำรวจที่มีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่สูงสูง
ครับจะมีจ่าทหารหรือ ชั้นประทวน เอารถจี๊ปไปจอดซุ่มอยู่ข้างโรงพัก
คอยตรวจสอบสำนวนบันทึกการจับกลุ่ม บันทึก ประจำวันเหล่านี้
เพราะถ้ามีเหตุการณ์หรือมีการจับ
คดีสำคัญสำคัญหัวหน้าสถานีเหล่านั้น
ก็จะต้องไปรายงานในทหารชั้นประทวน ซึ่งเป็นความเจ็บปวด รวดร้าวของตำรวจอย่างมาก
และหากไม่รายงานนะครับ ฐานชั้นประทวนเหล่านี้
ก็จะไปรายงานผู้บังคับบัญชา ว่าผู้กำกับ หัวหน้าสถานีนั้นกระด้างกระเดือ

มีการเสนอย้าย ฉะนั้นทุกคนก็กลัวความเดือดร้อน
จึงต้องยอมอยู่ใต้อิทธิพลของท่าน เห็นหรือยังครับว่า
เกียรติภูมิศักดิ์ศรีของตำรวจได้หายไป ทั้งที่ พวกท่าน
ทำงานก็ไม่ได้ทำ ไม่ได้มีส่วนในการจับกลุ่ม
แต่เมื่อคดีใดที่จับกุมผู้ต้องหาได้ ก็มักจะมีในทหาร
เข้ามาร่วมเสนอหน้า ในการบอกว่าตัวเองนั้นมีส่วนร่วมในการจับกุม
ทำให้ขวัญกำลังใจของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเสียหาย
ทุกคนก็ไม่กล้าพูดข้างนอกครับแต่เจ็บช้ำน้ำใจมาก
ทางด้านฝ่ายปกครอง ท่านก็จะตั้งทหารที่เรียกว่ากลอมน นะครับ
ฝ่ายความมั่นคงเป็นทำหน้าที่ในตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัด
เพื่อเข้าไปกดดันและบริหารการจัดการท้องถิ่นและฝ่ายปกครอง
โดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้านหากใครกระดั้งกระเดืองนะครับ
ก็จะถูกรายงานถูกขึ้นบัญชีเป็นผู้มีอิทธิพล
หากใครยอมเป็นลูกน้องแม้จะมีคดีติดตัว
แม้ว่าคนเหล่านี้เป็นคนชั่ว คนพวกนี้ก็จะลอยนวล
ลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคม นี่แหละครับที่เขาเรียกว่า
ท่านกำลังสร้างวัฒนธรรมแห่งความชั่วร้ายในทุกหย่อมหญ้า
ตั้งแต่ที่ผ่านมา ข้ออ้างของท่านที่เข้ามา
ก็อ้างว่าเพื่อ มาควบคุมตรวจสอบเพื่อมาดูแลความมั่นคงของประเทศ
ท่านดูแลความมั่นคงของประเทศมา เจ็ดแปด ปีแล้ว
ที่ผ่านมาทุกคนก็รู้ว่ามันมากเกินไปแล้ว
สำหรับต้นทุนของประเทศที่มีความเสียหายมากที่สุด
แล้วท่านก็ยังได้สร้างระบบทุนผูกขาดเกิดขึ้นในประเทศ
ท่านให้ ทุนผูกขาดเหล่านี้แข็งแรงสมประโยชน์
เพราะอย่างที่ผมพูดตั้งแต่ต้นว่า ทุนผูกขาดเหล่านี้
บางคนก็ช่วยท่านยึดอำนาจ มีข้าวกล่องมีเบี้ยเลี้ยง
ช่วยแจกให้กับผู้ใต้บังคับบัญชา ที่มาร่วมสังฆกรรมกับพวกท่าน
อันนี้จะจริงหรือเท็จนั้นท่านย่อมรู้อยู่แก่ใจ
และสังคมเขาก็รู้กันทั่ว แต่เขาไม่สามารถที่จะตรวจสอบพวกท่านได้
ท่านสร้างระบบกระบวนการยุติธรรมสามานขึ้น
ซึ่งกระบวนการยุติธรรมแล้วที่เป็นระบบคุณธรรมหายไป
ซึ่งในอดีตเป็นระบบที่ดี เพราะมีความโปร่งใส
ข้อเก่าหานั้นพิสูจน์ได้มีหลักฐานยืนยันได้
แต่กระบวนยุติธรรมสามานของท่านนั้น บางเรื่องก็สร้างหลักฐานเท็จขึ้นมา
เพียงเพื่อจะทำลายศัตรูฝ่ายตรงข้าม
ใครเป็นพวกตนหักจมมูล ด้วยพยานหลักฐาน
ก็จะมีการใช้เทคติกในการชะลอการสอบสวนสืบสวน
จนเรื่องเงียบหายไป พอสังคมลืม
ท่านก็จำหน่ายคดีออก
ผมไม่ต้องยกตัวอย่างนะครับแต่ทุกคนก็รู้ดีว่ามีคดีอะไรบ้าง
นี่คือการช่วยเหลือกันอย่างเลวร้ายที่สุด
ซึ่งมีหลายเรื่องที่เขามีการวิพากษ์วิจารณ์กันเกิดขึ้น
หากท่านอยากจะรู้หรือแกล้งไม่รู้
ผมจะไม่เสียเวลานั่งคุยในสภาตอนนี้นะครับ
รายละเอียดต่างๆขอจากผมได้ครับ
นี่คือกระบวนการเข้าสู่อำนาจ
ของท่าน ผมจะไม่เอ่ยถึงเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูล
เพราะมีคนอภิปรายเดี๋ยวจะมีคนอภิปรายเรื่องนี้นะครับ
ส่วนโครงสร้างที่ เกี่ยวข้องกับการเข้าสู่อำนาจ
ผลของการสร้างรัฐมนูลจะกลายเป็นเงื่อนไข
ทำให้เกิดความแตกแยกในวันนี้
การแก้ไขนั้นทุกคนก็ซุบซิบกันว่า ไม่สำเร็จหรอก เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ
ส่วน ตัวผมนั้นจะไม่ยอมให้เรื่องนี้ตกไปง่ายๆ
ต่อมาครับ ท่านเข้าสู่อำนาจอย่างสมใจแล้ว
ท่านรู้ไหมว่าสถาบันอันเป็นที่เคารพรักของเรานั้น
ไม่เคยถูกวิพากษ์วิจารณ์ มากมายเหมือนในสมัยของท่าน
ไม่ว่านายกคนไหนๆไม่ว่าจะเป็นนายกมะเขือเผา นายก ฤาษีเลี้ยงดิง
นายกหอย นายกหลงจู้ ในยุคจอมพลภาคมัก แดงนะครับ
นายกลิ้นทอง นายกเตมีใบ นายกปลาไหลใส่สเก็ต
นายกขิงแก่แม้แก่ท่านนายกมีดโกนอาบน้ำผึ้ง

มาด้วยการเลือกตั้งหรือมาด้วยการยึดอำนาจ
แต่ยังไม่มีพี่น้องประชาชนคนไหน
ไปที่ลุกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์สถาบัน
มากเท่ากับยุคของของท่านเลย
ผมอยากจะถามท่านว่าท่านจะรับผิดชอบอย่างไร

สมัยโบราณนะครับสมัยพันท้ายนรสิงห์นะครับ
ท่านเป็นแค่ ผู้ถือ

ให้พระเจ้าเสือนั้นประหารชีวิต
แล้วท่านเป็นมหาเสนาบดี
ท่านจะให้ทำยังไง

ว่าเศรษฐกิจในยุควิกฤตต้มยำกุ้งแฮมเบอร์เกอร์ก็ดี
มีคนตกงานมีคนจนเกิดขึ้นเต็มแผ่นดิน

คนจนที่เกิดขึ้นในยุคก่อนก่อนนั้น
ในภาวะเศรษฐกิจในช่วงนั้นเพิ่มขึ้น
ไม่เกินสี่แสนคน
แต่ในยุคของท่านนั้น
หลังจากที่ท่านยึดอำนาจมา
ปรากฏว่ามีคนจนเกิดขึ้นเกือบล้านคน
อันนี้ไม่รวมจำนวนคนตกงานนะครับ

ประสิทธิภาพในการบริหารงานของท่านนั้นไม่สามารถที่จะสู้นายกคนไหนๆได้
ตั้งแต่อดีตจนจนถึงปัจจุบัน
ท่านอ้างถึงเรื่องโควิด สิบเก้า อ้างเรื่องราวต่างๆ
จนวันนี้ทุกคนก็ต้องนับทั้งนิ้วมือนิ้วเท้าว่า
ท่านบริหารบ้านเมืองมา ท่านใช้เงินของประเทศไปแล้ว สามสิบ ล้านล้านบาท
ถ้าท่านเอาเงินก้อนละล้านนะครับ มากองไว้รวมกัน สามสิบ ล้านก้อน
ผมว่าพื้นที่ในสภานี้คงไม่พอให้เก็บนะครับ
กับเงินที่ท่านใช้จ่ายไปจากเงินภาษีจากหยาดเหงื่อแรงงาน
คาบน้ำตาของพี่น้องทั่วประเทศท่านลองคิดดู
ท่านลองเอาเงินสามสิบล้านล้านไปให้นักธุรกิจ
นักบริหารเอกชน ให้เขาเอาไปบริหารงาน
ผมมั่นใจนะครับว่ามันจะเกิดให้
ก่อให้เกิดประโยชน์ต่างๆขึ้นอย่างมากมาย
แต่เนื่องจากเงินเหล่านี้ท่านไม่ได้หาเอง
ท่านจัดเก็บภาษีมาแล้วท่านก็เอาไปใช้จ่าย
แทนที่จะก่อให้เกิดผลประโยชน์ทางสังคม
ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจผลประโยชน์ทางความมั่นคง
ผลของการสร้างขีดความสามารถของประเทศกลับไม่มีเลย
วันนี้สิ่งต่างเหล่านี้มันติดลบ

ส่วนกับจำนวนหนี้สินของภาคครัวเรือนนั้น
จึงกลายเป็นข้ออ้างของท่าน
แต่สิ่งหนึ่งที่คนยังติดใจติดตาตึงใจอยู่ในยามวิกฤตเศรษฐกิจเช่นนี้
ท่านยังทำท่าทีเพิกเฉยด้วยการซื้อเรือดำน้ำ
ซื้ออาวุธสงคราม ค่าใช้จ่ายในค่ายทหารหลายหลายค่าย
มีคนตั้งคำถามว่า
ไปที่ค่ายทหารในหลายค่ายนั้นใช้งบจนไม่รู้จะไปใช้ยังไงอีก
ป้ายหน้าทหารตอนนี้กลายเป็นหินแกรนิตทำใหม่หมด
ท่านก็รู้ ท่านไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปใช้จ่ายอะไรยังไงนะครับ
รัฐบาลในอดีตหากเกิดวิกฤตขึ้น ในประเทศเขาจะชะลอ
จะขอยกเลิกในการจัดซื้ออาวุธยุทธปกรณ์ต่างๆ
ในรัฐบาลที่ผ่านมาเขาก็มีการปรับลดงบต่างๆลง
แม้กระทั่งสมัย ท่านนายกชวนคือท่านประธาน รัฐสภาของเรา
นี่แหละครับถึงขั้นขนาดตัดเงินเดือนลดเงินเดือน
มีการชะลอค่าใช้จ่ายต่างๆ แต่ณวันนี้ท่านเพิกเฉย

เรื่องที่สามครับ รัชนีทุกตัวที่ประชาคมโลก
แม้กระทั่งหน่วยงานในประเทศของเรา ดัชนีชี้วัดแทบทุกตัว
โดยเฉพาะความเหลื่อมล้ำ สถานะทางเศรษฐกิจ
ช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจน

วันนี้โหลยถ้อยเกือบทุกตัว
ท่านมีท่าทีที่ช่วยส่งเสริมคนที่ถูกเรียกว่า
เจ้าสัวรวยจนล้นค่อยค่อยไหลลินมาสู่คนจน

รวยจนล้นแล้วค่อยไหลรินมาสู่คนจน
ไหนท่านบอกว่าท่านจะไม่ทิ้งคนไว้ข้างหลังไงครับ
แต่วันนี้ท่านเอาเจ้าสัวมาก่อน
พอเราไปตรวจดูดัชนีชี้วัดความโปร่งใส

หากไปดูดัชนีชี้วัดทางคุณภาพสิ่งแวดล้อม
ก็ปรากฏว่าเลวร้ายมากขึ้น
ทั้งยังไม่มีวิธีการแก้ไขในเกือบทุกประเภท
ที่เขามี การบริหารจัดการที่ดี
เขาจะใช้ระบบป้องกันมากกว่าระบบการที่จะตรวจจับนะครับ

แล้วค่อยมาฟื้นฟูเพราะมันใช้เงินมหาศาล
พอถึงหน้าฤดูกาลก็เกิดปัญหามน
ที่เกิด ปัญหามลภาวะ
โดยเฉพาะปัญหาหมอกควัน
ทั้งหลายนั้นท่านรณรงค์สักทีหนึ่ง
รัฐบาลท่านไม่เคยมีระบบอะไรที่เป็นเรื่องของความถาวร
มีแต่ชั่วครั้งชั่วคราว
ไปดูดัชนีชี้วัดเรื่องคุณภาพการศึกษา
หลักสูตรทั้งหลายจนมาถึงวันนี้
ที่ท่านบริหารประเทศมา เจ็ดแปด ปี
ท่านบอกว่าจะทำตามสัญญา
แต่ว่าโครงสร้างต่าง

รองรับกับระบบเศรษฐกิจสังคมของโลกยุคใหม่

และผลิตคนของท่าน
ก็ไม่ตรงตามความต้องการ
ด้าน ยุทธศาสตร์
ท่านไปทำโครงการ
ต้องการโรโบติก
เขาต้องการทางด้านด้านเทคโนโลยี

กำลังคนเหล่านี้มีเท่าไหร่

กฎหมายไม่เอื้อประโยชน์

เพราะทุกคนเมื่ออยู่ต่อหน้าท่าน

ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านเดินมาในวันนี้

มันไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านได้พูดคุยกับพวกเราไว้

ถ้าเป็นรัฐบาลชุดอื่น
ก็ต้องมีรายงานออกมาทุกปี
ช่วงที่ท่านอยู่ เจ็ดแปด ปีนั้น
ไม่รู้ว่ากลัวอำนาจของท่านหรือยังไง
เมื่อมีการแถลงข่าวก็แถลงไม่มากหรอกครับ

หรือเป็นพวกกันก็ไม่รู้

ความโปร่งใสของรัฐบาลท่าน

การใช้ทรัพยากรธรรมชาติ
ยังไม่มีมาตรฐานสากล
อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับ
ก็พวกท่านนั่นแหละเป็นคนพูด
ถ้าเขาตอบว่าไม่ผ่าน
เขาก็คงเกรงใจเจ้านายเกรงใจท่าน
เขาเลยใช้ภาษาวิชาการบอกว่า
ถูกตั้งคำถามในวงกว้าง
โดยเฉพาะเรื่องอื้อฉาวของคนที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาล

รัฐบาลท่านยังแสดงท่าทีที่ปิดกั้นการเปิดเผย ข้อมูล
เช่นกรณีการสร้างอุทยานราชภักษ์
และการที่ญาติของผู้นำรัฐบาลของท่านนะครับ
เป็นคู่สัญญากับรัฐบาลหลายแห่ง
ตลอดจนเรื่องนาฬิกาเจ้าปัญหา
สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันยังไม่พออีกเหรอครับ
ท่านยังปล่อยปละละเลยให้มีการผูกขาดตัดตอน
จนทำให้เกิดกลุ่มทุนใหญ่สามารถควบคุมกิจการควบคุมกิจการ
โดยมีคณะกรรมการป้องกันการผูกขาดทางด้านการค้าคอยให้ความช่วยเหลือ
ร่วมอร่วยอย่างขัด กับหลักการ
เพราะคนเหล่านี้เป็นคนที่รัฐบาลตั้งขึ้นมาเอง
ร่วมกับข้าราชการประจำ หนำซ้ำยังมีผู้บริหารระดับสูง
หลายกระทรวงที่เกษียณแล้วนะครับ กลับไปคอย รับใช้พวกเจ้าสัวเหล่านี้
ถ้าผมจะเอาชื่อ ของ ท่านเหล่านั้นเนี่ยผมก็สงสารท่านนะครับ
แล้วก็ครอบครัวของท่าน ท่านไปดูชื่อเหล่านี้สิครับ
มีทั้งคนที่มาจากกองทัพมาจากกระทรวงทบวงกรมต่างๆบุคคลเหล่านี้
ก็เคยรับเงินเดือนจากเจ้าสัวคอยรับใช้มาก่อน
เวลา ปัญหากับกระทรวงทบวงกรม นะครับคนเหล่านี้ก็จะใช้บารมีไปกดดันลูกน้อง ของตนเอง
วัฏจักรเหล่านี้ครับ มันเป็นวัฏจักรแห่งความชั่วร้ายที่เกิดขึ้น เป็นเรื่องที่น่าสมเพชที่สุด
ที่ท่านบริหารชาติบ้านเมืองมา ผมไม่อยากที่จะเอาชื่อบริษัทชื่อคนเหล่านี้มาเปิดเผย
แต่สื่อจะเปิดเผยเองก็เป็นเรื่องของสื่อ
พี่น้องประชาชน ท่านก็จะทราบว่าคนเหล่านี้มีใครบ้าง
ถ้าจะเอาพิบ กี่ใบมาคุมหัววันนี้ นะครับ
ถ้าเป็นสีจิ้งผิง เขาจะบอกว่าคนเหล่านี้เป็นพวกขายจิตวิญญาณ ในความรักชาติรักประชาชน
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด คือมีการปล่อยให้เกิดการค้าเสรี
ถ้าเป็นการค้าเสรีปกติก็เป็นเรื่องที่น่ายกย่องนะครับ
แต่ นี่มันเป็นการปล่อยให้เกิดการค้าเสรียาเสพติด ทุกหย่อมยาก
แบบไม่เคยปรากฏเช่นนี้มาก่อน
เหตุการณ์เช่นนี้ ท่านสามารถที่จะ เสกยาเสพติดล็อตใหญ่
ซึ่งมีต่างประเทศเขาชี้เป้ามาให้มีการไปติดตามจับกลุ่ม
ไม่ใช่เจอกันกลางถนนหรือเจอกันกลางทางนะครับ
พอท่านจับได้ท่านก็แถลงข่าวใหญ่โต จับได้สิบเอ็ด ล้านเอ่อสิบเอ็ดตัน
นะครับสิบเอ็ดกว่าตัน พอแค่ชั่วข้ามคืน ยาเสพติดเหล่านั้นกลับกลายเป็นสารเคมี ชักนี่
ท่านใช้วิธีอะไรไปตรวจสอบครับ ยาสิบยาเสพติดสิบเอ็ดกว่าล้านเอ่อสิบเอ็ดกว่าตัน ตรวจสอบไม่กี่ชั่วโมงก็บอกว่าเป็นของปลอม
ผมทราบมานะครับว่าข้อมูลเหล่านี้ท่านได้มาจากที่ ท่านจับ ได้ข้อมูลเหล่านี้นะครับ
ท่านได้มาจากหน่วยปราบปรามยาเสพติดของทางออสเตรเลียและไต้หวัน
เขาส่งข้อมูลมาเพื่อให้ขยายผลจับกลุ่ม ไม่ใช่ท่านไปจับกลางถนน แล้วก็บอกว่ามันไม่ใช่นะครับ
สิ่งนี้สร้างความเคลือบแคลงสงสัย ให้ประชาชนทั่วไป ต่างประเทศเขาจะคิด เขาจะมองประเทศไทยเราเป็นอย่างไร
เป็นดินแดนแห่งการค้าหรือผลิตยาเสพติดหรือไม่นั้นท่านไปคิดเอาเองนะครับ
ท่านคิดว่าพอมีสมองจะคิดได้
ถัดมาครับ ท่านปล่อยให้เกิดการพนันปล่อยให้มีการประมูลการตั้งบ่อนในพื้นที่ต่างๆ
เจ้าหน้าที่คนไหนไม่ใช่พวกท่าน กลัวเขาจะมาขวางลำในการทำมาหากินของท่าน
ท่านก็จะเสนอ ย้ายออกนอกพื้นที่ ยิ่งกว่าการทำโทษผู้ทำผิด
ย้ายออกไปนอกเมือง ไม่พอยังย้ายไปอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลจากครอบครัวของเขา
เจ้าหน้าที่ตำรวจเหล่านี้ได้รับความเจ็บปวดอย่างมาก
และหนำซ้ำยังเยาะเย้ยว่าเอ้ยหากอยากจะกลับมาก็ให้มาวิ่งเต้นสิ
และชื่อของคนที่ถูกย้ายไป ยี่สิบ กว่าชื่อนั้น ในภาคตะวันออก
เขาบอกว่าเป็นตัวของนายกรัฐมนตรี
และไม่มีใครกล้าขวางครับ

ท่านถึงย้ายเขา เขาผิดเพียงเพราะเขาไม่ร่วมมือในการเปิดบ่อนใช่ไหม
สิ่งที่น่าตกใจมากที่สุดก็คือ
เจ้าหน้าที่บางท่าน ย้ายไปย้ายมาไม่ถึงปี
ซึ่งตามกฎระเบียบเงื่อนไขต่างๆนั้น
ถ้าเขาไม่มีความผิดย้ายเขาไม่ได้นะครับ

เขาแตะเข้าไปในภาคไปถึงภาคห้าโน่น
ไปอยู่ในจังหวัดแม่ห้องศรนู่น
หากคนเหล่านี้เขาเป็นตำรวจไม่ดีก็แล้วไป
แต่ถ้าเขาวิ่งเต้นขอกลับมาแล้วก็จะเอื้อประโยชน์
ในการที่จะตั้งบ่อนให้เจ้าสัว
ที่เขาเรียกกันว่าหลงจู้หรือเท่าแก่อะไรก็ แล้วแต่ครับ
เขาจะกลายเป็นเครื่องมือของพวกหลงจู้เท่าแก่เหล่านี้ต่อไป
ก็ชาวบ้านเขาพูดกันอย่างนี้ครับว่า
มีอดีตผู้บัญชาการเก่าในพื้นที่ ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องพระนะครับ
เขาเลื่อลือกันว่า พระที่แขวนคอ อยู่บนคอของท่านหลายองค์เนี่ย
ผู้บัญชาการคนนี้นะครับ เป็นคนมอบให้ท่าน
ราคาก็บอกว่าแปดแปดหลักขึ้นไป ครับ
ท่านอาจจะบอกว่า ไอ้พวกนี้มันโกหก ไม่ถึงหรอกองค์หนึ่งไม่กี่ตังค์
แต่ถ้าเกินสามพันล่ะครับ ท่านได้รับสิ่งของที่เกินสามพัน
ท่านก็รู้อยู่ว่า สามารถที่จะส่งเรื่องให้ปปชได้
แต่ไม่มีใครว่า เพราะเอิญ ในวันนั้นท่านล้วง
เอาพระในคอของท่านออกมาโชว์นะครับ

ท่านช่วยดูนะครับว่า องค์ไหนนะครับวันนี้ใส่มาหรือเปล่าก็ไม่รู้

ที่เขาหัวเราะกันทั้งบ้านทั้งเมือง
การจับกลุ่มกลุ่ม อาจจับกลุ่มบ่อนการพนัน นั่นถือเป็นเรื่อง งานประจำเป็นหน้าที่ไม่ใช่ทำอีเวนต์
ท่านเห็นไหมครับว่าการจับกุมคนทั้งหลาย ที่เป็นทั้งเน็ตไอดอล นะครับ
ซึ่งพวกนี้ชาวบ้านเขารู้ตั้งนานแล้วว่าทำบ่อนมาตั้งนานแล้ว
พอถึงใกล้วันจะอภิปรายไม่ไว้วางใจ ท่านก็จะรีบเอาภาพการปราบปรามเหล่านี้
มาลบกระแส แล้วก็ตอบข้อซักถามในสภาว่าจับแล้วยังไง
นะครับ ต้องการแก้ตัวในสภาเท่านั้น ท่านทำงานเหมือนไฟลำทุ่ง
หลังการอภิปรายเสร็จทุกอย่างก็คงกลับเข้ารูป เข้าร่างเดิม
แบบนี้เขาเรียกว่า
วิธีของประยุทธ์ไงครับ ต่อมากรณีค่าโง่
ท่านจะอ้างว่าเป็นเรื่องของพวกรัฐบาลก่อนหน้า
ทำมาเป็นเรื่องอดีตแต่ท่านอ้างว่า
ท่านจะเข้ามาแก้ปัญหาทุกเรื่อง แก้ปัญหาความขัดแย้ง
แก้ปัญหาการหมินสถาบัน ในวันนี้ เจ็ดแปด ปีแล้วนะครับ
ท่านโยนให้รัฐบาลชุดเก่า เขาเรียกว่าท่านไม่ใช่ลูกผู้ชายนะครับ
เพราะมันเป็นเรื่องในอดีตที่ท่านต้องการแก้
ตามที่ท่านอ้างมาเจ็ดแปดปีที่ผ่านมาแล้ว
ท่านไม่เคยลงโทษ คนที่ทำความผิดได้เลย
ท่านลองบอกผมหน่อยสิครับว่าใครเป็นต้นตอทำให้เกิดค่าโง่
มีแต่พวกคนแกล้งโง่ แล้วได้ผลประโยชน์ครับ
พยายามทำเงื่อนไขทุกอย่างให้เสียประโยชน์ในการทำสัญญา
คนเหล่านี้ลอยหน้าลอยตาในสังคม บางคนยังเป็นพวก ที่เขาเรียนอะไรวอ
ทั้งหลายเหล่านี้ ท่านรู้ไหมครับว่าในกรณีค่าโง่เหมืองทองอัครา
นั่นแหละ วันนี้ท่านก็ส่งคนไปเจรจา
จะให้สัมประธานเพิ่มและต่อสัญญาให้อีกด้วย
เพื่อท่านจะได้ลงจากตำแหน่งอย่างสบายสบาย แต่ประเทศชาติเสียหายนะครับท่าน
การดำเนินการ ของท่านนั้นมันเป็นวิถีทางแห่งคนโง่ที่ทำกัน
การยกเลิกสัมประธานทั้งหลาย ท่านก็ทราบอยู่แล้วว่า
จะต้องหาข้อมูลเหตุต่างที่ทำให้เกิดปัญหา
มันได้นำปัญหากลับมาให้กับพวกผมนะครับและก็คนไทยทั้งหมด
แต่คนต่างประเทศเขาไม่รู้จัก
มสี่สิบสี่ ของท่านหรอกครับ

ท่านปล่อยให้พวกเจ้าสัวกลุ่มทุนขนทรัพยากร
ทั้งทรัพยากรมนุษย์เทคโนโลยี

โดยเฉพาะเรื่องการเกษตร การประมง การปศุสัตว์
ท่านไปลงทุนสร้างผลผลิตในต่างประเทศ
ขนย้ายบุคลากรเหล่านี้
ขนย้ายแหล่งทุนเหล่านี้

และหนำซ้ำยังมาแถลงว่า
ท่านไปลงทุน สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ประเทศ
ผมไม่ต้องเอ่ยชื่อนะครับ

ก็เป็นเรื่องชันมาใน

แต่นี่ท่านเอาประสบการณ์

ยากจนติดหนี้ทั้งนั้น
ในประเทศท่านไม่
ทำไมถึงไม่ส่งเสริมคนเหล่านี้
ให้เขาพัฒนาประเทศของเรา
ให้คนของเรายืนอยู่ได้แข็งแรงก่อน

ที่ป้องกันคนต่างชาติ
ไม่ให้มาแย่งเราทำงาน
สมัยก่อนมีกระทั่งช่างตัดผม

และมีอีกหลายหลายอาชีพ
ที่เขาไม่ให้คนต่างชาติมาแย่งงาน
เพราะ ว่าอะไรท่านทราบไหมครับว่า
เพราะว่ารัฐบาลเขามีคุณธรรมไง

แต่ท่านคือปล่อยปะละเลยเรื่องเหล่านี้
ท่านไปอ้างเรื่องเสรีภาพของประชาชน
แต่เสรีภาพของพวกผมล่ะครับ

ทุกท่านจำกัดอยู่ตลอดเวลา
ลูกน้องของเจ้าสัวคนหนึ่ง
รายงานมาว่าวันนี้เขาลงทุนในต่างประเทศ

แต่ในประเทศเขา
ลงทุนไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
และรายได้ทั้งหลายที่เข้ามาในวันนี้
เป็นรายได้จากนอกประเทศทั้งนั้น
แต่เขาไม่เคยพูดว่าในประเทศนั้น
เขาใช้แต่วิธีการผูกขาดตัดตอน

ไก่ก็อยู่ในวงจรของเขา

เขาเหล่านี้ซื้อเอาบุคลากร

เพื่อทำประโยชน์ให้กับบริษัทของเขา

ไม่ใช่เรื่องของสาธารณะ

เจ้าสัวเหล่านี้กลับมาในประเทศ

แล้วเอาบุคลากรไปลงทุนต่างประเทศ

ท่านได้รับอภิษฎเยอะแยะไปหมด
ท่านทำอะไรท่านก็ไม่ ไม่ได้ นะครับ
ก็ท่านทำอะไรท่านก็ไม่ได้
โดยเฉพาะการแถลงนโยบาย

ไม่ได้บอกว่าจะเอาเงินมาจากไหน
ท่านเป็นถ้าเป็นคนอื่นรัฐบาลอื่น

แต่ท่านอยู่อย่างสะดวกสบาย

บัตร โผล่อย่างพิสดาร

ท่านออกแบบรัฐธรรมนูลเพื่อตัวเอง

ไป คุกคามประชาชน
และคู่แข่งทางการเมือง
แต่คุณ พวกท่านกระทำผิด

กรณีแจ้งทรัพย์สินต่อปปช.
หากแจ้งทรัพย์สินผิด

เมื่อพ้นตำแหน่งคสช.

ท่านก็ไม่ต้องไปแจ้งบัญชีทรัพย์สิน

ที่บริจาคเงินเข้าพักของท่าน

ท่านสามารถเป็นนายกสลับร่าง

นายกสลับร่างคือ
เป็นได้ทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐ
และไม่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่า

ในกรณีเหมืองทองอัครา
ท่านเลือกนะครับ

ท่านเลือกสวมาสองร้อยห้าสิบคน

เรื่องของขัดการทางผลประโยชน์

ใครก็ตามที่มา
รวมกลุ่มกันเชียร์รัฐบาล

ก็จะไม่ถูกดำเนินคดี

โดยไม่เห็นด้วยกับรัฐบาล

นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกรณี
อีกเรื่องหนึ่ง
กรณีที่ดินมักกะสัน

ได้พระราชทานไว้ ให้เป็นที่สาธารณะเพื่อประโยชน์ของคนไทย
วันนี้ท่านก็ประเคนให้เจ้าสัวเรียบร้อย
ท่านยกที่ดินดังกล่าวนั้นให้นายทุนไปทำ real estate ทำอสังหาริมทรัพย์
ถ้าปรับภาษี สัมปทานมิตรบุรี ทำให้บุหรี่ไทยแพงขึ้น
ถ้าท่านอ้างว่าไม่อยากให้ใครสูบบุหรี่ ท่านก็ต้องตั้งกำแพงภาษี
ไม่ว่าจะเป็นของนอกหรือของไทยแต่วันนี้ท่านตั้งกำแพงภาษี
ของประเทศไทยสูงจนราคาแพงในที่สุดบุหรี่นอกก็ขายดิบขายดี
ทำให้โรงงานยาสูบซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจของพี่น้องประชาชนไทย
ที่เคยทำเงินเข้าคลังปีละมากมายทุกวันนี้เขาต้องเจ๊ง
ที่ผมพูดทั้งหมดนี้ไม่ได้แปลว่าผมไปส่งเสริมให้การสูบบุหรี่นะครับ
ผมเองก็ยังไม่สูบบุรีแต่ผมกำลังจะบอกว่า
ท่านทำอะไรอยู่ และประโยชน์ตรงนี้ใครได้
ท่านยอมให้เจ้าสัว เช่าศูนย์ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
โดยไม่มีการแข่งขัน แล้วก็แก้ไขสัญญาจาก สิบห้า ปีเป็น ห้าสิบ ปี
ท่านให้ต่างชาตินายทุนที่เช่าที่ของรัฐเก้าสิบเก้าปี
ท่านเห็นประชาชนคัดค้านกันมากขึ้น ท่านก็เลยเปลี่ยนมาเป็นห้าสิบปี
แต่ต่อสัญญาได้อีก สี่สิบเก้า ปี รวมกันแล้ว
มันก็เก้าสิบเก้าปีเหมือนเดิมนะครับท่านเจ้าเล่ห์มากนะครับ
ค่าโง่ของด่าน คดียังไม่สิ้นสุด แต่รีบจ่ายเงินค่างวดแรกไป
ศาลตัดสินว่าไม่ต้องจ่ายค่าโง่แต่ งวดที่จ่ายไปแล้ว
ท่านก็เฉยไม่เอาคืน หวยเกินราคาท่านก็ไม่ยอมเอาขึ้นบนดิน
หวยใต้ดินไม่ยอมเอาขึ้นบนดิน ท่านยึดอำนาจเข้ามาทั้งหมด
ลังกายังไงก็ยังขายเกินราคาอยู่ดี ขนาดแก้ปัญหาเรื่องหวย
ท่านแก้มาแปดปีแล้วยังแก้ไม่ได้เลย
คุณสมบัติของรัฐมนตรีหลายท่าน ผมจะไม่ขอเอ่ยถึง
หลายคนคุณสมบัติมีปัญหาท่านก็ออกมาปกป้องข้างๆคู

เอาสีข้างไปถู ไม่ว่าเรื่องวุฒิไม่ว่าเรื่องปัญหาอะไรต่างๆ
ไม่ว่าจะมีหุ้นสื่อนะครับ ไม่ว่าการถวายสัตว์
ไม่ว่าเรื่องลุกที่สปกไม่ว่าจะแจ้งบัญชีกับปปช.
แจ้งผิดก็แจ้งใหม่ได้โดยไม่ถูกดำเนินคดี
สุดท้ายครับแม้ ครับก็คือผมจะบอกว่าอนาคตของประเทศจะเป็นยังไง
หากยังขืนปล่อยให้คนที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกต่อไป
หนึ่งรัฐธรรมนูญแก้ไม่ได้ครับ ต่อหน้าท่านก็บอกว่าไม่ขวาง
แต่เวลาคุยกัน ในการวางแผนท่านนั่งหัวโต๊ะนะครับตลอดเวลา
เพราะรัฐมนุนฉบับนี้ท่านสร้างขึ้นมาเพื่อการสืบทอดอำนาจโดยแท้
ยามบ้านเมืองมีบรรยากาศประชาธิปไตยเห็นสังคมเขาต่อต้าน
ท่านก็มีท่าทีที่ผัดผ่อน ใช้เทคนิคใช้เทคนิคนะครับ
กฎทางกฎหมายหรือลูกน้องพวกริ้วล้อนี่แหละครับ
มาขัดขวางซึ่งก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมา
สิ่งที่เกิดตามมาก็คือ ความเหลื่อมล้ำ ช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวย

เพราะท่านไปเอื้อประโยชน์ต่อพวกเจ้าสัว โดยการให้การผูกขาดสัมปทาน
เอารัดเอาเปรียบ ใช้ทรัพย์สินของชาติที่เป็นส่วนรวมไปให้เจ้าสัว
เอาไปใช้เป็นส่วนตัว หาผลประโยชน์ กันอย่างไม่หยุดหย่อน
เช่น การสัมปทานโรงเหล้า ดิวตี้ฟรีสนามเอ่อดิวตี้ฟรีสนามบิน
อันนี้ผมเคยยกตัวอย่าง
และอีกสักอันก็คือการยอมให้ต่างชาติเข้ามาใช้ที่ดิน อย่างยาวนาน
ซึ่งที่ดินนั้นถือเป็นปัจจัยการผลิตของคนยากคนจนทั้งหลาย
ท่านทำบาปมหัน
หากปล่อยให้ท่านบริหารต่อไปจะเกิดปัญหาความขัดแย้งอย่างรุนแรง
และวิธีแก้ปัญหาด้วยวิธีการสร้างความ เข้าใจความเมตตา
ท่านดำเนินการ วิถีที่เขาเรียกว่าวิถีพุทธท่านไม่เคยทำเลยครับ
ทุกคนเชื่อกันว่าท่านได้พ้นจากตำแหน่ง
ถ้าท่านได้พ้นจากตำแหน่งนะครับทุกอย่างก็จะดีขึ้น

หากท่านยังเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปประเทศไทยจะกลายเป็นสมรภูมิ
ลบระหว่างประเทศมหาอำนาจ
เพราะวันนี้ทั้งจีนทั้งอินเดียทั้งอเมริกา
แต่สิ่งที่ท่านมีท่าทีที่เอ็นเอียงกับ
ผลประโยชน์ส่วนตัวของท่าน หรือมาคุ้มครองสถานะตำแหน่งของท่าน
จึงทำให้ประเทศที่เขาเสียผลประโยชน์นั้นเขาไม่พอใจ
นายกรัฐมนตรีคนเก่าๆเขารักษาดุลอำนาจ
โดยไม่คิดถึงผลประโยชน์ของตนเอง เขาคิดถึงผลประโยชน์ของชาติ
ท่านถามว่า ผมทำอะไรผิด ก็ท่านทำทำยังไงล่ะครับ
ท่านทำการ ท่านต้องการโชว์ว่าท่านเป็นรัฐบาลที่ยึดอำนาจมา
เป็นเผด็จการที่ต่างชาติเขาไม่ยอมรับ ที่ให้ต่างชาติยอมรับได้
ท่านยอมแม้กระทั่ง ไปมีออเดอร์ซื้อเครื่องบินของทางยุโรป
ท่านไปอเมริกาท่านยอมแม้กระทั่ง จะเอาเครื่องในหมู จากอเมริกา
เข้ามาในประเทศไทย จนทำให้เกษตรกรที่เลี้ยงหมูทั้งหลายนั้น
ล่มจมกันไปหมด และสิ่งที่น่าหัวเราะทั้งน้ำตาก็คือ
ไปมีออเดอร์ซื้อถ่านหินจากอเมริกาเข้าประเทศไทย
ทั้งทั้งที่อินโดนีเซียประเทศข้างเคียงของเราก็มีเยอะแยะ
ท่านไปซื้อเพื่อเอาใจเขานะครับ ที่อยู่ไกลกันคนละซีกโลกนะครับ
ตั้ง หมื่นห้าพัน กว่า กิโล ต้นทุนในเรื่องของการขนส่ง
อาจจะแพงกว่าถ่านหินด้วยซ้ำ ไปนะครับนี่คือสิ่งที่ท่าน ทำให้หัวเราะทั้งน้ำตาจริงๆครับ
หากว่าท่านยังเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป
อนาคต วัฒนธรรมคนชั่วลอยนวล ก็จะแข็งแรงมากขึ้น
เพราะใครทำอะไรผิดแต่ถ้าเป็นพวกท่าน
ก็ไม่ถูกดำเนินการตามกฎหมายหากทำผิดจงครึ่มจนคนจับได้
มันก็จะผักผ่อน จนคนลืม วัฒนธรรมเหล่านี้จะติดตัวไปกับลูกหลานในวันข้างหน้า
ประเทศของเราจะอยู่ได้ยังไงครับ

นะครับ และเพื่อนสมาชิกในสภาแห่งนี้
เห็นว่าคุณประยุทธ์ขืนยังเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปสร้างความเสียหาย
ตั้งแต่อดีตปัจจุบันจนถึงอนาคต
ในวันนี้เราบอกให้ท่านลาออก ท่านคงไม่ลาออกหรอกครับ
ให้ท่านพ้นจากตำแหน่ง นะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับท่านนายกรัฐมนตรีเชิญครับ